สวัสดีค่ะข่าวกีฬานะคะกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะอากิระนิชิโนะเฮดโค้ชนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
ก็มีแผนที่จะเรียกนักเตะทีมชาติไทยมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในช่วงปลายปีนี้นะคะซึ่งก็จะเริ่มดูฟอร์มนักเตะนะคะ
ตั้งแต่การแข่งขันไทยรัฐบิ๊กโฟร์ปรีซีซั่นเลยค่ะ
นายพาทิตสุภพงศ์นะคะเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเอามาเปิดเผยค่ะว่า
ณตอนนี้อาเกียระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ที่เดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และก็อยู่ในช่วงกักตัวเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งนิชิโนค่ะจะเริ่มดูฟอร์มนักเตะตั้งแต่แมชพิเศษไทยรัฐบิ๊กโฟร์ปรีซีซั่นที่จะมีทีมไทยลีกชั้นนำลงแข่งขัน สามถึงหก กันยายน
ก่อนที่เกมไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดรีสตาร์ทนัดที่ ห้า จะกลับมาแข่งขัน สิบสอง กันยายนค่ะ
ส่วนเรื่องการเก็บตัวนะคะจากเดิมที่สมาคมกำหนดไว้ในปีนี้ว่าจะมีในช่วงต้นเดือนกันยายนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนที่เป็นฟีฟ่าเดย์เดิม
ซึ่งแคมป์ต้นเดือนกันยายนมีโอกาสสูงที่จะไม่เก็บตัวค่ะ เนื่องจากว่าคาบเกี่ยวกับไทยลีกที่กลับมารีสตาร์ทนะคะ ส่วนการเก็บตัวในช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายน อากิระนิชิโนะก็จะเรียกนักเตะไทยมาเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างแน่นอน เพราะไม่อยากจะให้ทิ้งช่วงไปนานค่ะ แล้วก็แม้ว่าจะโปรแกรมทีมชาติจะยังไม่ได้ทราบแน่ชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก หรือว่า เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup
ขณะที่การอุ่นเครื่องหากรัฐยังคงมีมาตรการการเดินทางระหว่างประเทศก็คงจะต้องทำการอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรในไทยกันเองค่ะ
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลไทยรัฐบิ๊กโฟร์ปีซีซั่นก่อนไทยลีก สองพัน
จะกลับมาแข่งขันกันต่อในเดือนหน้านะคะก็มีสามเกมด้วยกันนะคะ
คู่นี้แข่งขันกันแบบปิดทั้งหมด
เริ่มเข้ารายการถ่ายทอดสดบ่ายสามโมงห้าสิบนาที